คุณผู้ชมฮะใครเคยผ่านการเฉียดตายมาบ้าง

ใช่ค่ะคุณลุงคนนี้เนี่ยเป็นวินาทีเฉียดนิดเดียวเองค่ะ
คลิปนี้เนี่ยไม่ยาวประมาณยี่สิบกว่าวิเองเขาบอกว่าเตือนภัยตึกเปื่อย
เดี๋ยวดูตอนที่คุณลุงค่อยเดินมามันเกิดอะไรขึ้นกับตึกนี้ค่ะ
ค่อยดูนะตรงลูกศรนะคะคุณลุงเดินผ่านรถมา
คือนี่คุณลุงยังเดินช้านะค่อยเดินสะพายเป้มาสะพายย่ามมา

นี่คุณมันเป็นจังหวะเฉียดไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะ
มันคือวินาทีชีวิตเลยนะฮะ แล้วก็พวกมุมพวกองศาและการเดินของคุณลุง ใช่ค่ะ

ใช่คุณและสิ่งที่มันตกลงมานี่คือแผ่นปูนนะคะ
แผ่นปูนตกลงมาจากตึกตกลงมาจากอาคาร
อยากจะรู้จังคุณลุงคิดอะไรอยู่ตอนหันไปดู

แล้วเนี่ยนะคะกล้องวงจรปิดจากร้านค้าฝั่งตรงข้าม
จับภาพได้ชัดเลยทางฝั่งร้านค้าเนี่ยคุณแอนนัทธรินีเนี่ยนะคะ
ทีนี้เราก็เลยติดต่อสอบถามคุณแอน
ให้เล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เพราะว่าตอนที่มันหล่นลงมามันไม่มีใครเห็นทั้งสิ้นค่ะ
หมายถึงว่ามันไม่ได้มีเสียงไม่ได้แบบว่า
เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้เกิดการซุดตัวหรืออะไรทันทีอะช่วงเนี้ยค่ะ
เห็นเขาบอกว่าตึกอะมันจะมีปัญหา เรื่อง น้ำขังเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยว จะบอก
แล้วมันมีปริมาณน้ำมากๆเนี่ยแล้วบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะ
อาจจะอาจจะซุดตัวได้กระเด็นทั่วพื้นแต่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรอะค่ะ

มันหล่นมาจากชั้นหนึ่งอย่างนี้ค่ะ
ดูสิคุณเนี่ยคือทางเจ้าของร้านค้าเขาบอกว่าเอาจริงนะ
วินาทีตอนที่หล่นตัวพี่เองไม่ได้เห็นหรอกแต่เสียงมันดังมากเลย
พี่วิ่งออกมาดูก็เห็นภาพแบบนี้แล้วมันไม่ได้มีไม่ได้มีเสียงเตือนมาก่อน
ปูนลั่นแผ่นปูนลั่นไม่มีเลยค่ะจู่เนี่ยหล่นมาเลยนะคะ
อาคารนี้มันสูงสี่ชั้นแล้วแผ่นปูนมันหล่นมาจากชั้นหนึ่ง
ซึ่งทางเจ้าของร้านของชำเนี่ยเขาคิดว่าเอ๊ะไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าฝนตกต่อเนื่องหลายวันหรือเปล่า
น้ำมาขังอยู่ในท่อนานหรือเปล่าแล้วมันซึมเข้าผนังปูนจนเนี่ยมันหลุดล่อนลงมา
ที่เขาโพสต์เอาไว้ว่าตึกเปื่อยแบบนี้ค่ะแต่ก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุแล้วทางเจ้าของอาคารที่แผ่นปูนร่วง
ก็ส่งเจ้าหน้าที่มาทำความสะอาดมาเก็บกวาดนะคะ
แล้วเดี๋ยวต้องตรวจสอบหาสาเหตุต่อไปด้วยอันนี้คือเป็นภาพหลังจากที่เกิดเหตุ
นี่ถ้าสมมุติเกิดว่าไม่ใช่คุณลุงนะแล้วเป็นคนอื่นที่เดินเร็วกว่านี้นะ
โอ้โหนี่จะโดนแผ่นปูนไปเต็มแต่ว่าคนไปคอมเมนต์เพียบเลย

เลยรอดมาได้นะฮะโอ้ชิวเฉียดจริงนะครับ